คุณผู้ชมครับปัจจุบันผลไม้อีกหนึ่งชนิดคือสับปะรด
นั่นก็มีการพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมาเพื่อให้ตอบโจทย์ของกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับ
ล่าสุดมีพันธุ์ที่ชื่อว่าพันธุ์ฉีกตานะครับ
คือคุณผู้ชมสามารถแกะตาของมันออกมารับประทานได้
บอกว่าทั้งหวานหอมกรอบไม่แพ้กับพันธุ์อื่นนะครับ
ไปชิมไปชมพร้อมกันกับคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
สับปะรดสดจากสวนแกะจากตาพร้อมเสิร์ฟ
โดยไม่ต้องใช้มีดผ่าเหมือนกับสับปะรดทั่วไป
เพราะสับปะรดที่เห็นนี้เป็นพันธุ์ใหม่ที่ชื่อว่าพันเพชรบุรีหนึ่ง
หรือที่เรียกว่าสับปะรดฉีกตานั่นเองค่ะ
วิธีแกะสับปะรดฉีกตาเพียงตัดช่วงล่างออก
แล้วใช้มีดซ้อตามตานิดหน่อยนำร่อง
แล้วแกะตาออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยค่ะ
แต่ช่วงที่จะแกะง่ายที่สุดโดยไม่ต้องใช้มีดนะคะ
ก็คือช่วงที่สับปะรดเริ่มเป็นสีเขียวอมเหลือง
ช่วงนั้นจะแกะง่ายที่สุดเหมาะกับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่
ที่จากนี้ไปการปอกสับปะรดจะง่ายขึ้นกว่าเดิมค่ะ
นอกจากนี้นะคะจุดเด่นของสับปะรดฉีกตา

ที่สามารถฉีกออกมาเป็นตาๆแบบนี้นะคะ

ในส่วนของรสชาตินั้นก็หวานกรอบ
จนทำให้เป็นที่ติดตลาดจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ข้อมูลสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบุรีระบุว่า
พื้นที่ปลูกสับปะรดพันธุ์ฉีกตาทั้งจังหวัด

ผลผลิตอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า ตันต่อปี
โดยราคาเฉลี่ยหน้าสวนอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ไร่สับปะรดพันเพชรบุรีหนึ่งกว่า ยี่สิบ ไร่ของสวัสดิ์คำใส
เป็นหนึ่งใน เจ็ดสิบห้า ไร่ ที่ตัดสินใจปรับพื้นที่สับปะรดพันธุ์ปัตตะเวีย
ทดลองปลูกพันธุ์ใหม่เพราะได้ราคาดีกว่าเดิมค่ะ
คือเดิมทีเราปลูกสับปะรดพันธุ์ปัตตะเวีย

แล้วก็มันมันพอปลูกไปนานๆเข้าปัญหาเรื่องเรื่องที่ดินที่ที่ต้องขยายไปทุกปี
ในขณะเดียวผลผลิตยังเท่ากับเดิมน่ะ
เราก็เลยมองหาสับปะรดหรือว่าตัวไหนที่จะเข้ามาแทนแทนสับปะรดตัวนี้

ปลูกสับปะรดฉีกตาไม่ต่างจากพันธุ์ทั่วไป
เพียงต้นทุนค่าหน่อของสับปะรดฉีกตาจะสูงกว่าปัตตาเวีย
แต่ชาวสวนก็ยืนยันว่าผลตอบแทนนั้นคุ้มค่านะคะ
โดยเทียบจากราคาสับปะรดปัตตะเวียหนึ่งไร่
จะได้ผลผลิตประมาณ สิบ ตัน มีมูลค่า หกหมื่น บาทต่อปี
ขณะที่พันฉีกตานะคะ หนึ่งไร่ได้ผลผลิต หก ตัน
แต่ว่ามีมูลค่าถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต่อปีเลยค่ะ
ปัจจุบันสับปะรดฉีกตาเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้น
โดยเฉพาะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่นิยมทานผลสด
ทำให้เกษตรกรร่วมกับหน่วยงานรัฐอย่างสำนักงานเกษตรจังหวัด
ในการหาตลาดรองรับผลผลิต
โดยการทำเป็นแปลงใหญ่เพื่อรวบรวมผลผลิต
ในการส่งไปขายในตลาดโมเดิร์นเทรดด้วยค่ะ
ตอนนี้ห้างทุกห้างยินดีที่จะรับป้อน สินค้าตลอด
นะครับในอดีตเนี่ยเกษตรกรยังอึดอัด
เนื่องจากว่าเราส่งห้างเราต้องใช้เวลา สิบห้า วันถึง สามสิบ วัน
ถึงจะวางบินเราได้เงินมา
ฉะนั้นวิธีการรวมตัวเป็นแปลงใหญ่เนี่ย
รัฐนะครับ ก็มีนโยบายเพื่อจะให้ดอกเบี้ยต่ำ
ก็คือ หนึ่ง สตางค์ ศูนย์จุดหนึ่ง สตางค์นะครับ เพื่อบริหารจัดการ
เมื่อส่งไปตลาดเนี่ยสามสิบวันหรือสี่สิบห้าวันวางบินเนี่ย
ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะเกษตรกรจะมีสายป่าน
เมื่อตัดมาแล้วก็จะใช้เงินบริหารจัดการนี้ เกษตรกรเอาไปก่อน
เมื่อห้างขายได้แล้วก็จะส่งเงินเข้าบัญชีมา
ก็เป็นช่วยแก้ปัญหาให้เกษตรกรได้
สำหรับใครที่ต้องการไปลองชิมเลือกซื้อสับปะรดฉีกตาก

สามารถไปซื้อได้ที่งานมหากรรมสับปะรดและของดีย่าป้อง
ที่จะจัดขึ้นที่ตำบลยางน้ำกัดใต้
อำเภอหนองย่าปล่องจังหวัดเพชรบุรี
ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ
อัญชลี สิริมั่ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน